การเมืองไทยช่วงนี้ยังมีประเด็นร้อนอีกหลายเรื่องนะครับ
โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของสองอดีตนายกพี่น้องตระกูลชินวัฒน์นะครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยมีภาพปรากฏที่จีนนะครับ
แต่ว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบอกว่าขณะนี้ทั้งคู่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว
อย่างไรก็ตามนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์นั้น
ได้ฝากข้อความมาถึงคนไทยก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนในปีนี้
ซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันว่ามีนัยยะแฝงเอาไว้ทั้งเรื่องหลักและเรื่องรอง
จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานครับ บางคนกระบวนการครบแล้วลงโทษไปแล้วยังเคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศ จะทำยังไง นะซึ่งหลายประเทศเขาก็
มองในเรื่องเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว มองทีนี้ว่าเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องภายในของแต่ละประเทศ
แต่ผมคิดว่าประเทศไทยก็มีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ละเมิดกฎหมายของแต่ละประเทศมาทำผิดในประเทศไทย
ผมก็ดำเนินคดีนะจับกลุ่มอยู่จำนวนมากพอสมควร
แล้วก็ส่งตัวตามกฎหมายกลับไปลงโทษที่ประเทศต้นทาง
เพราะฉะนั้นทุกประเทศก็น่าจะต้องเคารพในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ
อย่าให้มีการเคลื่อนไหวของคนที่ทำผิดกฎหมายของแต่ละประเทศ
นะเพราะเป็นกฎหมายที่ที่เราเคารพกฎหมายคนอื่น
และคนอื่นก็ต้องเคารพกฎหมายเราด้วยเช่นกันนะครับ
นั่นคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของประเทศไทย
นี่เป็นปฏิกิริยาของนายกรัฐมนตรี
ที่ใช้เวทีปราธกฐาหัวข้อสิทธิมนุษยชน

สื่อสารไปยังทูตานุทูตทั่วโลกที่มาร่วมรับฟัง
ภายหลังปรากฏภาพสองพี่น้องตระกูลชินวัฒน์
กำลังช้อปปิ้งกันอย่างมีความสุข

แถมยังส่งข้อความผ่านบุตรสาวคนเล็กว่า
คุณพ่อฝากสุขสรรค์วันตรุษจีนและความปรารถนาดีล่วงหน้า
จากปากกิ่งมาถึงพี่น้องคนไทย
ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เพราะเป็นการปรากฏตัวในวันเดียวกับที่กลุ่มเรียกร้องให้มีการเลือกตั้ง
รวมตัวการแสดงออกบนถนนราชดำเนิน
ซึ่งแม้ครั้งนี้จะไม่มีคนของพรรคเพื่อไทยและนปช.
เข้าไปร่วมสมทบด้วยอย่างเต็มตัว
แต่ความเคลื่อนไหวบนถนนราชดำเนินก็รายงานตรงไปถึงนายใหญ่เป็นระยะระยะ

ต่อไป ไม่รู้ไม่มีความคิดเห็น ไม่มีความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณครับ
แต่เรื่องเล็กน้อยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

และกำลังเป็นผู้ที่ทางการไทยต้องการตัว กลับเดินทางเข้าออกได้ทั่วโลกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยเฉพาะจีน มหามิตรประเทศของรัฐบาลชุดนี้
เช่นเดียวกับฝ่ายตรงข้ามพรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องให้คสช.ตอบคำถามให้ได้ว่า
ทำไมการติดตามตัวนางสาวยิ่งลักษณ์จึงยังไม่มีความคืบหน้า
ณ วันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่านายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ยังเปิดหน้าเดินเกมทางการเมืองอยู่
อดรับกับคำให้สัมภาษณ์ของนายภูมิธรรมเวชยชัย เลขาธิการพรรคเพื่อไทย
หนึ่งในแก่นำพักที่เดินทางกลับจากกรุงปักกิ่ง
บอกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีตระกูลชินวัตรทั้งหมด ยืนยันหนักแน่นว่า
ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและจะไม่ทอดทิ้งพรรคอย่างแน่นอน
พร้อมขอให้ทุกคนในพรรครักสามัคคีกันและทำงานกันเองอย่างเต็มที่
ความไม่บังเอิญโดยอาศัยช่วงเวลาที่คนในรัฐบาลคอสช.
กำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตศรัทธา ส่งสัญญาณขอเคลียร์ทางว่า
พร้อมใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ช่วยเหลือประเทศของพี่น้องตระกูลชินวัตร
นอกจากทำให้บิ๊กคอสชออกอาการหงุดหงิดอย่างที่เห็นแล้ว
อีกทางหนึ่งยังช่วยสยบแรงกระเพื่อมภายในพรรคเพื่อไทย
ส่งสัญญาณตอบคำถามที่ว่าชินวัตรยังอยู่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน